ยังอยู่ที่เรื่องของบนท้องถนนนะคะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
เขาบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
แต่มันไม่ธรรมดาค่ะพอมองเข้าไปใกล้ท่าขี่เขาแปลกค่ะ
เนี่ยที่ลูกศรเราชี้อยู่นะคะแต่จะเป็นภาพช่วงกลางคืนนะคะ
เนี่ยค่ะพอเข้าไปแล้วเอ้า ทำไมเขานั่งนั่งลักษณะไขว่ห้างอะค่ะ
ปกติเราต้องนั่งคล่อมนะขี่รถจักรยานยนต์
แต่เป็นการนั่งไขว่ห้างมาทางด้านขวา ขาสองข้างมาอยู่ทางด้านขวาค่ะคุณผู้ชม
และสายไปสายมาตลอดทางแบบนี้คนที่เขาถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้ได้
บอกไปเจอบนถนนสายมิตรภาพค่ะคนขี่เป็นชายวัยกลางคน
ไขว่ห้างแบบนี้ขี่ไปขี่มาแบบไม่สนใจโลกและแถมสายไปสายมาด้วยเหมือนไม่มองทางค่ะ
บางทีมีรถพยายามแซงแกก็สายมาขวางลักษณะคือไม่แซงอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าใครที่ใช้เส้นทางนี้เจอประจำใช้คำว่าลุงนะคะ
ลุงคนนี้เจอประจำเพราะคุณลุงคนนี้ใช้เส้นทางนี้แล้วก็ขี่เป๋ไปเป๋มาแบบนี้
คนแถวนั้นเอาตรงไม่มั่นใจว่าเมาหรือเปล่าแต่เห็นบ่อยค่ะคุณผู้ชม
เอาส่วนคลิปต่อไปให้ดูคลิปก่อนนะคะแล้วมาสรุปว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เป็นไง โคตรเท่ นี่
หลอนยาหรือเปล่าไม่รู้ นู่นน่ะมา กิโลกว่าแล้วเนี่ย รถจะชนเรา
ขี่ยังไงฮะทำไมเป๋ไปเป๋มาแล้วขวางทางแบบนี้นะคุณฮะ
บางทีก็ขี่เลนกลางบางทีก็เข้าซ้ายบางทีก็เฉ
ไปมานะฮะ เซไปเซมาแบบนี้คนที่ขี่ตามเขาก็ไม่กล้าแซง
แต่ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้นะคะแล้วก็ระบุว่าจุดนี้คือ
ถนนพหนโยธินขาเข้าสระบุรีค่ะบริเวณเขตอำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคนขี่ที่เขาถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้
เขาตามไปเป็นกิโลเลยค่ะตามไปจนถึงหนองแคร์สระบุรีค่ะ
และสรุปสุดท้ายรถจักรยานยนต์คันนี้ประสบอุบัติเหตุที่กิโลเมตรที่แปดสิบเอ็ดที่หนองแคนั่นแหละ
และเหตุการณ์นี้นะคะก็คือมีรถจักรยานยนต์ไม่ทราบชนิดมาเฉียวชน
จนทำให้ผู้ชายคนนี้ค่ะที่ขี่รถเป๋ไปเป๋มาเสียชีวิตรถที่เฉียวชนหลบหนีไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเลยค่ะเช้าวันนี้เองเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
พันตำรวจโทสมจิตสิริแสวงสารวัตรสอบสวนสพหนองแคเจ้าของคดีเข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ทราบชื่อผู้ชายคนที่ขี่รถเซไปเซมานะคะชื่อว่านายวสันต์แสนโหน่งอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวแก่งคอยค่ะตามบัตรประชาชนพบรถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงเนี่ยล้มอยู่
ตำรวจได้ให้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองแคนำศพของผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรเบื้องต้น
ด้านคดีจะทำการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ขณะที่รถจักรยานยนต์คันนี้ถูกชนว่าเป็นรถชนิดใด
และจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ตามริมถนนพหลโยธินจุดนี้เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
เพราะลักษณะการขับขี่ของเขาเองก็อันตรายอยู่แล้วเหมือนกันนะฮะ
มันก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุสุดท้ายก็เป็นเหตุสลดจริงนะครับ